ว่าเขาไปหลบหนีอยู่ในป่าแถวหมู่บ้าน
แต่สรุปสุดท้ายเขาไปกบดาน
อยู่ที่บ้านพักของตัวเองนั่นแหละค่ะตั้งแต่ช่วงเมื่อคืน
ที่ผ่านมาหลังจากก่อเหตุประมาณสามทุ่ม